ไปเที่ยวไนท์คลับแห่งนี้อยู่เป็นประจำด้วยค่ะ
สถานบันเทิงของกลุ่มคนรักเพศเดียวกัน ในเมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เคยไปที่ไนท์คลับแห่งนี้เป็นประจำค่ะเดือนละประมาณสองครั้งตลอดช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
เขาเองใช้แอปพลิเคชันสำหรับการแชทการหาคู่ของกลุ่มคนรักเพศเดียวกันอีกหลายแอปพลิเคชันด้วยนะคะ
ซึ่งตรงกันข้ามกับที่พ่อและเพื่อนร่วมงานของเขาที่ต่างก็เล่าว่านายมาทีนมีแนวคิดต่อต้านกลุ่มคนรักเพศเดียวกันอย่างสุดโต่ง
ซึ่งจากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือพบว่านายมาทีนมักเสพโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มนักรบจีฮัด
และรับชมภาพวิดีโอการฆ่าตัดคอของกลุ่มไอซิส
เมื่อวานนี้ทั่วโลกต่างร่วมกันไว้อาลัยค่ะ และร่วมการแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเหยื่อจากเหตุการณ์กราดยิง ที่ออสเตรเลีย กลุ่มคนเป็นร้อยคนเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ
ได้ร่วมกันจุดเทียนที่สะพานฮาร์เบอร์กรุงซิดนีย์ก็มีการเปิดไฟสีรุ้งที่หน้าศาลาวการนครซิดนีย์ก็เปิดไฟสีชมพู
ส่วนหอไอเฟลที่ฝรั่งเศส เปิดไฟสีรุ้งเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าชาวฝรั่งเศสพร้อมยืนหยัดอยู่เคียงข้างเหยื่อและครอบครัวผู้เสียชีวิต
กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษก็มีประชาชนนับพันร่วมหยุดยืนไว้อาลัยเป็นเวลา สอง นาที พร้อมกับปล่อยลูกโป่งสีรุ้งในย่านโซโห
โดยสามารถระดมเงินบริจาคได้แล้วกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทในเวลาเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งผู้บริจาคก็มีทั้งประชาชนทั่วไป บริษัทขนาดใหญ่ ศิลปินนักแสดงและนักการเมืองค่ะ